แต่ว่าท้ายข่าวค่ะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขแน่นอนค่ะ
ย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำได้ไหมคะประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
พี่บ๊อบเนี่ยคือเป็นพระเอกรุ่นใหญ่นะเมื่อก่อนโอ้โหแสดงหนังมากมายอะ

คือตอนนั้นเนี่ยเราไปนำเสนอข่าวนะคะว่าพี่บ๊อบเนี่ยแกมีเรื่องอยากเปิดใจนะคะกับหนังหน้าครูค่ะ
แต่ว่าในใจเนี่ยก็คืออยากได้
คือถ้าได้อย่างที่หวังเนี่ยค่ะก็จะจัดแบบไหว้หนังหน้าครูแบบยิ่งใหญ่ไปเลย
แล้วแกก็มีสิ่งที่แกอยากได้ซึ่งเป็นเกี่ยวโปรดักชั่นใหญ่นี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมผ่านมาไม่กี่เดือนไม่น่าเชื่อ
หลังจากนั้นนะคะก็ได้งานใหญ่จริงด้วย
ยังไม่เปิดตัวค่ะแต่ว่าเร็วนี้เปิดตัวมาปุ๊บฮือหาแน่นอนค่ะ
ตามภาพที่เห็นค่ะเมื่อวานนี้สดร้อนค่ะเดินทางไปที่วัดเทพพลย่านตลิ่งชันนะคะ
พร้อมกับพี่จิวพี่จิวแจ็คจิวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็หนังหน้าครูที่พี่ป๊อปเนี่ยสัมผัสได้เนี่ยค่ะตามที่เรียงไว้เลย
คือเวลาเราไปไหว้เขาจะให้มองหนังหน้าครูว่าเป็นอันชิ้นไหนที่เราแบบสัมผัสได้
แล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นหนังหน้าครูที่พี่บ๊อบเนี่ยเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กันตั้งแต่อดีตชาติค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีการร้องเพลงให้ความบันเทิงกับแม่ป้าแล้วก็อยากให้ดูภาพมากเลยอะ
คือมาเต้นกับพี่บ๊อบเนี่ยค่ะ คือน่ารัก มากจริงๆนะคะ คือเฮฮาเอิกอาคือพี่บ๊อบก็เป็นนักร้องมาก่อนด้วย โอ้น่า รัก ค่ะ
ส่วนช่วงกลางคืนนะคะก็มีการฉายหนังกลางแปลงสองเรื่องค่ะเป็นผลงานของพี่บ๊อบในอดีตค่ะก็คือเรื่องลูกสาวกำนันนี่เห็นไหมคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่แตงร่ม ใบ สวยจริงนะน้องสา วผิวขาวก็ยังพ้นแตง ร่มใบ เออ คือ พี่บ๊อบเนี่ยคือเขาเป็นพระเอกหนังดังค่ะเล่นหนังมาสองโอ้ มีนางมีแต่ดังๆอะอ้าว แตงร่มใบร้องหลบลิขสิทธิ์ นิดๆ

เยอะมากเลย คุณผู้ชมคิดว่า สองเจ็ดศูนย์ จะเป็นเลขที่พี่แจ๊กกะลีนให้ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ค่ะเอาเราไปฟังความรู้สึกพี่บ๊อบก่อนนะคะ
หลังจากที่ได้กลับมาหาหนังหน้าครูนี่แหละค่ะ

ที่เคยผูกพันนะครับกับพี่บ๊อบบี้หรือทูลเยทรัพย์
นะครับก็เคยดูแลกันในเมื่อชาติที่แล้ว
ทีมงานก็ไปอธิษฐานแล้วก็พออธิษฐานแล้วเนี่ย
ก็เลยบอกว่าพี่พี่ต้องมาพี่บ๊อบต้องมาด้วยนะ
ถ้าไม่มาเนี่ยมันไม่เกิดผล
บอกมาไงทำอะไรบ้างเราต้องบอกนะ
บอกว่าเพราะว่าพวกหนูเนี่ยทำงานแล้วหนูขอให้

ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าพอได้งานแล้ว

เราสื่อได้ว่ามีพลังงานที่เกิดขึ้น
และพลังงานนะครับครูเนี่ยให้มาเนี่ยนะครับ
แล้วคุณจิวด้วยน้องจิวด้วยนะครับที่ให้มาเนี่ยก็
ถือว่าเสริมให้ให้เราเนี่ยอย่างน้อย
กำลังใจ กำลังใจไม่ได้รวยขึ้นไม่ได้อะไร
ตาหายอะไรต่างแต่ว่าสบายใจ
คือเล่าให้ฟังนะคะ คือพี่บ๊อบเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตา
คือเนื่องจากยุคนึงที่เราถ่ายหนังเยอะนะคะ

ตาเสีย ใช่คือตาข้างหนึ่งมองได้ สามสิบ
มองไม่ชัดนะคะแต่พี่บ๊อบใจสู้มากนะคะ
และแน่นอนคุณผู้ชมเรื่องราวของตัวเลขเราก็ไม่พลาดค่ะ
สมกับเป็นบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมดูนี่
เลขที่ได้นี่ตามหน้าจอเลยนะคะ
ก็พี่บ๊อบก็ฝากบอกว่าขอให้แฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนเฮ่งหมานนะคะ
เพราะว่าใครดูอยู่ตอนนี้แคปไปเลยจ้ะ
เจอกันงวดหน้ารับรองว่าสวยจริงนะน้องสาว ผิวขาวเกินอย่าเพิ่งแต่งร่มใบ พอได้ไหมคะ ขอบคุณ พอได้พอได้ค่ะ
มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงอย่าลืม
ดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตา
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ